โพสต์ไอจีเตือนใครบางคน

ว่าจะไปกระทบกระทบกระเทือนถึงคนอื่นหรือเปล่า
ซึ่งเราก็พาดพิงกันไปว่า
คนนั้นน่ะนั่นก็คืออดีตคนรักของเธออย่างหนุ่มโตโนภาคินนั่นเอง
แต่ในทางกลับกันค่ะคุณผู้ชมไม่รู้ว่าจะเกิดกระแสดราม่าหรือเปล่า
เพลงใหม่ล่าสุดที่สาวแตงโมร่วมแสดงเดี๋ยวไปชมพร้อมกันค่ะ

เราก็อยากจะทำอะไรให้มันดีกว่านี้
ก็สร้างเสียงฮือฮาให้กับแฟนเพลงของร็อกเกอร์ชื่อดัง
เพราะนอกจากจะเป็นการกลับมาออกผลงานเพลงใหม่
หลังจากที่ทิ้งช่วงห่างไปนานร่วมสองปีแล้ว
แถมยังสอกเขาว่าจะมีดราม่าโชยตามมาอีกด้วย
เพราะถ้าใครตาดีก็จะเห็นว่าภาพบางส่วนเป็นเหตุการณ์และเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงในชีวิตของเธอ
กับอดีตคนรักโตโนภาคิน
ไม่ว่าจะเป็นภาพบรรยากาศแต่งงานในโบสถ์การ์ดอวยพรที่ปรากฏคำว่าพาคินหัวใจของโม
รวมไปถึงภาพเหตุการณ์จำลองที่แตงโมกินยานอนหลับเกินขนาด
กลายเป็นข่าวคึกโครมแห่งปีอีกด้วย
ซึ่งถ้าหลายคนจำกันได้เมื่อไม่กี่วันก่อน
งโมเพิ่งจะให้สัมภาษณ์กับนักข่าวถึงข้อความร่ายยาวที่โพสต์ในอินสตาแกรมส่วนตัว
ว่าเป็นเพราะรู้สึกอัดอั้นกับการที่ได้รับผลกระทบจากการกระทำของอีกฝ่าย
และพลอยทำให้เธอต้องถูกเอี่ยวไปตอบคำถามในแต่ละครั้ง
พอภาพตัวอย่าง เอ็ม วี ออกมาแบบนี้ ก็ไม่รู้ว่าฝ่ายที่ถูกนักแสดงสาวโพสต์ตำหนิจะว่ายังไงบ้างนะคะ